แคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชศรีมา
พอซ้อมเสร็จแล้วแต่เมืองทองก็เดินทางไปถึงก็ทานอาหารเรียบร้อย
น่าจะปิดให้กับแฟนที่จะไปรับชมอาจจะไม่ให้เข้า
นักข่าวก็ให้ถ่ายตามเวลาตามกฎเพราะว่าเริ่มจะซ้อมเข้มเต็มที่แล้วนะครับ
วันแรกของการเข้าแคมป์ที่กิเลวัลเล่นะครับ
นักเตะก็ไปถึงเนี่ยไหว้สารเจ้าพ่อเขาใหญ่ก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็มีแฟนบอลมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นไม่เว้นแม้กระทั่งตัวสำรอง
หลายคนนะครับที่มีโอกาสเข้ามาในครั้งนี้
หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับแฟนเนี่ยติดตามกันในโลกโซเชียลมีเดีย
ไม่เห็นตัวจริงก็จำได้ขอลายเซ็นแล้ว
ที่ยังไม่ติดทีมชาติเลยนะตอนนี้ยังคัดตัวกันอยู่นะครับ
ไหนลูกไหนอ๋อไซส์อิตาลีเขาก็จะเป็นเข้มตายเข้มผมเข้ม

ลูกเด็กเล็กแดงนะครับสนใจกันถ้าเกิดว่าติดทีมชาติเนี่ยยิ่งสนุกเลยนะครับ
ศิโรชัดทองครับเพื่อร่วมทีมของทางจาราต้าที่เล่นที่อุบลด้วยกันก็บอกว่า
จาราต้าจะมีชื่ออยู่ใน ยี่สิบสาม คนสุดท้ายที่จะเจอกับซาอุดีอาราเบียหรือไม่
รวมถึงเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยก็อยากให้กำลังใจกันแต่ก็มั่นใจนะครับ
หวังว่าเพื่อนจะติดทีมชาติเหมือนกับตัวเองนะครับ
ก็แค่บอกว่าให้ทำให้เต็มที่ป่ะครับผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเดี๋ยว
มันเป็นเรื่องของอนาคตให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยว
ผมว่าผลลัพธ์มันคงออกมาดีครับ
ก็ในหัวคิดแค่ว่าอยากได้สามแต้มครับ

พูดถึงกฎกันหน่อยนะครับถือว่าเป็นกฎเหล็กที่หลังจากนี้จะต้องคุมเข้มกัน
ก็คือไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาชมการฝึกซ้อมแท็กติกนะครับหลังจากนี้
ขณะที่สื่อมวลชนก็จะให้บันทึกภาพได้เฉพาะเวลาที่กำหนด
เพื่อไม่ให้ข้อมูลไหลออกไปก่อนการแข่งขัน
กลัวว่าจะมีสเกาะของทางซาเดียราเบียเดินทางมาชมหรือเปล่านะครับ

เพราะว่าศักยภาพตอนนี้ที่วัดกันแล้วดูเนี่ยรายชื่อของซาเดอราเบียเป็นนักเตะชุดเดิม
ที่เอาชนะเราที่บ้านของเขาหนึ่งลูก

ดังนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าสูสีกันแบบนี้ด้วยตัวของนักเตะเนี่ย
อยู่ที่แท็กติกแล้วครับก็คิดว่าเรามีโอกาสที่จะ
ซาอุดิอาระเบียก่อนที่จะไปเยือนญี่ปุ่น นี่คือมุมมองของพี่ซิโก้นะครับ คือจุดนั้นเขาชนะแค่ลูกเดียวและใช้ชุดเดิม
แสดงว่าเราก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะ ใช่เป็นเป็นจุดโทษที่มีข้อกังขาด้วยนะครับ
เราสู้ได้ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับทีมไทย

ขอให้แฟนบอลนั้นรู้เวลาในการไปแล้วกัน
แต่จริงเขาปิดแล้วเพราะว่าเส้นทางในการเข้าเนี่ย
ถ้าใครเคยเข้าไปจะรู้ว่ามันก็ค่อนข้างจะส่วนตัวพอสมควร